ลาไปหาของกินอร่อยกันแล้วคุณผู้ชม
ใครที่ชอบทานขนมจีน
ขนมจีนเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็มีการปรับปรุงสูตร

แต่ว่าร้านที่จะพาไปที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเนี่ย
เป็นการสืบสารประเพณีการทำขนมจีนแบบโบราณเอาไว้เลยนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูซิว่าขนมจีนแบบโบราณนั้น
มันมีวิธีการทำที่เหมือนและแตกต่างกับปัจจุบันนี้ยังไงบ้าง

ไปที่วัดยางเอ็นหมู่หกตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
ทางวัดเขามีการจัดงานสมโพธิหลวงพ่อพุทธโสธร
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น
ทุกปีค่ะทางวัดเขาก็จะให้ชาวบ้านจากหลายหมู่บ้านมาร่วมแรงร่วมใจกันทำกับข้าวหุงข้าว
แล้วก็ซื้อขนมจีนจากตลาดมาแจกจ่ายให้กับผู้ที่ร่วมงาน
แต่ปีนี้นี่เป็นปีแรกที่ทางวัดเขาเปลี่ยนการจัดกิจกรรม
ให้ชาวบ้านมาร่วมกันทำขนมจีนโบราณแทน
แล้วก็แจกจ่ายให้กับผู้ที่มาร่วมงานด้วย
เพื่อเป็นการสืบสารฟื้นฟูการทำขนมจีนแบบโบราณขึ้นมาอีกครั้งนึง
แล้วก็ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้การทำขนมจีนแบบโบราณนี้ด้วยนะจ๊ะ
มาดูวิธีการทำขนมจีนโบราณกัน

จริงแล้วคือต้องใช้เวลาในการเตรียมการ
แล้วก็การทำถึงสี่วันนะ

เริ่มจากการนำข้าวเจ้านะมาแช่น้ำ
ข้าวเจ้ามาแช่น้ำแล้วก็หมักไว้สองคืนค่ะ
วันที่๓ถึงจะทำน้ำแป้งให้มันเหลว
แล้วก็เอามากรองอีกชั้นหนึ่ง
นำแป้งใส่ถุงผ้าเอามาแบบผ้าที่มันแห้งสนิท

ภาษาคนทำขนมจีนเขาจะเรียกแบบนี้ว่าสามคืนนอนที่
ก็คือเอาแป้งขนมจีนเนี่ยนะมาใส่ผ้าแล้วก็ทับไว้ให้มันแห้งนะคะ
พอแป้งแห้งสนิทก็นำมานวดให้เป็นลูกกลม
ขนาดเท่ากับลูกบอล ยังไม่จบนะ อืม
นวดนวดนวดเท่าลูกบอลเสร็จอะมาเข้าสู่วันที่สี่
วันที่สี่นี่แหละทำเส้นกันล่ะก็นำแป้งมานวดนะคะ
แล้วก็มาตำใหม่นี่ตำด้วยครกกระเดืองแบบนี้
ช่วยกันตำจนกว่าแป้งจะได้ที่
พอตำได้ที่เสร็จยังเอาไปกลองต่ออีก
เอาไปกรองอีกรอบนึง
จากนั้นนะคะก็ผสมแป้งกับน้ำให้เหลวอะค่ะ
พอมันเริ่มเหลวก็นวดแป้งต่อไปให้ได้ที่
นวดไปจนเหนียวแบบพอดีด้วยนะ

แล้วแป้งเนี่ยหลังจากที่นวดเหลวกำลังดีแล้วเนี่ยนะคะ
ใส่เครื่องรีดเส้นเลย
แล้วก็โรยเส้นลงในกระทะที่ต้มน้ำเดือดไว้
อันนี้เขานวดแป้งแล้วเห็นไหมกำลังเหนียวได้ที่เลย
กำลังได้ที่แล้วเตรียมไปรีดเส้นเลยใส่เครื่องรีดแล้ว
เครื่องรีดเสร็จก็รีดลงมา
รีดลงมาใส่กระทะที่ต้มน้ำเดือดเอาไว้
รีดแบบนี้ค่ะนี่ค่ะกดเส้นค่ะเขาเรียกกันกดเส้น

พอเส้นสุกมันจะลอยขึ้นมาเห็นไหมคุณเห็นไหม
พอเส้นได้ที่ก็ใช้ตะแกรงตักเส้น
ตักเส้นขึ้นมาไปแช่ลงในน้ำเย็นต่อ
และสุดท้ายก็คือการใช้มือมาจับเส้นขนมจีน

คุณเคยลองจับเส้นขนมจีนแล้วมันไม่ง่ายมันไม่ง่ายนะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเพียงเท่านี้ก็จะออกมาเป็นขนมจีนแสนอร่อย

ขั้นตอนการทำขนมจีนสูตรโบราณนี้ใช้เวลานานสี่วัน

มันต้องเอาแป้งไปหมักก่อนสองคืนคุณเห็นไหม
อย่างที่บอกไปก็เอามาทานคู่กับขนมจีนน้ำยาน้ำพริกอะไรต่าง

แล้วก็เป็นการฟื้นฟูอนุรักษ์สืบสารการทำขนมจีนแบบโบราณ
เด็กรุ่นหลังก็จะได้รู้จักว่าขนมจีนแบบโบราณเป็นยังไง
เดี๋ยวนี้เราเดินไปตลาดเราก็จะเห็นส่วนใหญ่เป็นขนมจีนเส้นสด
เออ ก็คือเส้นสดก็คือแป้งสดนั่นแหละทำสดๆแล้วก็ขายเลย แต่ว่าขนมจีนแป้งหมักสีมันจะค่อนข้างเหลืองๆคุณสังเกตนะ สีมันจะเหลืองกว่าแป้งสดแป้งสดสีมันจะขาวแต่แป้งหมักมันต้องเอาแป้งไปหมักเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะสีมันจะขุ่นกว่า เข้มกว่าออก เหลืองๆนิดนึงแล้วก็จะ มีกลิ่นเหมือน อืม ครับ ครับอ๋ อ เออ
หมักนิดนึงเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวนี้หาทานยาก
แต่เนี่ยเขาก็สืบสารไว้ให้รู้จักว่าขนมจีนแบบโบราณมันเป็นยังไง

คุณขนมจีนแป้งหมักมันจะเหนียวเหนียวเออดิฉันชอบหาทานยากจบ เหมือนเหมือนคุยกับตัวเอง อยากทานอะ เออพูดแล้วก็อยากทานขนมจีนนะคะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็อย่างที่คุณใบตองบอกเส้นสดเดี๋ยวนี้ทำแบบนั้นกันเยอะ
นะคะมีโอกาสก็ลองไปดูนะจ๊ะ